สงกรานแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล

ในการที่จะไปทำบุญด้วยไปส่งน้ำพระ
ป้องกันระวังเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ส่วนสถานที่ต่างเราไปเที่ยวกันก็ต้องระวังด้วยนะครับ

โอ้โห คนข้ามเรือไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันเยอะเลย
แม้ว่าช่วงนี้จะติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่เรื่องของการจองห้องพัก

มีการยกเลิกไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

นี่แหละฮะไปดูที่ท่าเทียบเรือข้ามเกาะเสม็ดนะครับ
ที่ตลาดบ้านเพจังหวัดระยองนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางข้ามเรือโดยสารเรือเร็ว

ทำให้เกิดความประหลาดใจของผู้ประกอบการเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าผู้ประกอบการบอกว่าโควิดระบาดในระลอกแรก
และระลอกใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบรรยากาศตอนนั้นค่อนข้างจะเงียบเหงา
ซบเซาไร้เงานักท่องเที่ยวเลย
แต่ว่าการประบาดรอกใหม่ครั้งนี้กลับตนกันข้ามครับ
เพราะว่ามีผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวเกาะเสม็ดกันอย่างคึกคัก
คือบางคนยังไม่ทันคิดนะคุณ
คิดว่าการระบาดระลอกใหม่มันจะหมดไปก่อนสงกราน
เออก็เลยจองที่พักกันไว้ก่อน

แล้วส่วนใหญ่นะคุณคือสถานที่ที่ไปเที่ยวเนี่ย
คนเขาก็จะนิยมเลือกสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก

มันปลอดภัยกว่าไปใช้บริการพวกขนส่งสาธารณะต่าง
และอีกอย่างเป็นสถานที่ที่บางครั้งอาจจะเปิดแมสได้
ในการสูดอากาศอย่างทะเลอะไรเนี่ยนะครับ
โดยนายกสมาคมเรือท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะครับ
นายยาน ยนต์ อรุณเวชเศษก็เปิดเผยนะครับว่าจะมีการ

นักท่องเที่ยวก็บอกว่าถ้าไม่มาเที่ยวช่วงนี้
กลัวกลัวว่าหลังจากนี้จะไม่ได้เที่ยว
หากเชื้อโควิดสิบเก้าระบาดรุนแรงมากกว่านี้นะฮะ
ตัดสินใจมาเที่ยวตามที่เคยได้วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ
ก็ผมก็งงนะฮะดูจาก อาทิตย์ที่สงกรานต์นะฮะ

แต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันอยู่ฮะ
ก็เลยสร้างความงุนงงให้ กับผู้ประกอบการเหมือนกันนะครับ

นักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าโอ้เจอโควิดระบาดระลอกใหม่ครั้งนั้นก็กลัวแล้ว
แต่ว่าทีนี้ไม่คิดว่ามันจะมาระบาดระลอกใหม่ล่าสุดในเดือนเมษายน
คือหลายคนก็คิดแบบนี้นะดิฉันก็คิดแบบนี้คุณ

เพราะที่ฉันไม่อยากเที่ยวแบบช่วงสงกรานแบบนี้แล้วก็กลัวไง เออนะฮะ
แต่ทีนี้นะฮะยอดการยกเลิกการจองห้องพักที่เกาะเสม็ดนะครับ
ก็ยกเลิกกันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาท่องเที่ยวตามที่มีการจองห้องพักไว้นะครับ

ใช่ค่ะน้ำตกที่อีสานเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยไปกันเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้วันครอบครัวด้วยนี่มาที่อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกตาดโตนที่ชัยภูมินะคะแล้วคนเนี่ยเขาบอกว่ามากัน สามพัน กว่าคน
โอ้โหเยอะฮะ ฟังแบบนี้มันเยอะนะคุณผู้ชม
แต่ว่าด้วยความที่พื้นที่เนี่ยพื้นที่ก็กว้างขวางค่ะ
ทำให้บรรยากาศที่น้ำตกตาดโตนคึกคักตลอดทั้งวันเลย
และทางอุทยานเองเขาก็มีการจัดมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มข้น
เพราะว่าเวลาขับรถไปถึงตรงปากทางเข้าเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่นะตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
ไทยชนะ ถึงจะเข้าไปข้างในได้นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะคุณผู้ชม
คนไปกันเพียบเหมือนกัน อยู่ห่าง กัน แต่เข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราก็ต้องนี่อยู่ห่างๆ
มีโทษด้วยนะ มีความผิดด้วยนะฮะคุณผู้ชมเข้าวัด
ไป ทำพิธีถวายเครื่องเสียเคราะห์กันบ้างนะฮะถือว่าเป็น
การสะดอกเคราะห์ของชาวอีสานนะครับพาไปที่ขอนแก่น
ที่วัดชัยศรีที่ตำบลสาวะถีนะฮะที่อำเภอเมืองนะครับ
ซึ่งพ่อเมืองขอนแก่นคือนายสมศักดิ์จังตระกูลนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนำชาวขอนแก่นร่วมประกอบพิธีเสียเคราะห์
หรือว่าพิธีสะดอกเคราะห์ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอีสานโบราณ
เป็นขนบธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมากว่าหนึ่งร้อยปี

โดยพิธีกรรมดังกล่าวจะทำให้สิ่งที่ไม่เป็นมงคลในชีวิต

ซึ่งได้กำหนดจัดขึ้นทุกวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี
นี่ชาวบ้านจะถือมาแบบนี้หลายคนสงสัยเอ๊ะชาวบ้านถืออะไรมานะครับ
ก็ที่ถือมาเรียกว่าเป็นเครื่องสังเวยหรือว่าเครื่องเสียเคราะห์
เป็นกระทงสี่เหลี่ยมทำจากกาบกล้วยแล้วก็ไม้ไผ่นะฮะ
แบ่งเป็นเก้าช่องแต่ละช่องก็จะใส่เครื่องถวาย
คือใส่ข้าวตอกดอกไม้น้ำส้มปล่อย

ฝ้ายดำฝ้ายแดงฝ้ายขาวฝ้ายเหลือง
แล้วก็รูปนักศัตริย์ประจำปีเกิด
รวมตัวกันภายในกำแพงสิมหรือว่ากำแพงโบสถ์แบบนี้นะครับ
ซึ่งทางวัดจะมีการโยงสายสินสำหรับประกอบพิธีไปทั่วบริเวณ
จากนั้นพระสงฆ์กล่าวคำเสียเคราะห์เป็นภาษาอีสาน
เพื่อให้เทวดาพูดผีเจ้าชะตา
ลงมาเอาเครื่องบูชาที่เตรียมไว้เพื่อให้เคราะห์หายไปนะครับ
จากนั้นทุกคนก็จะนำเครื่องเสียเคราะห์ไปทิ้งนะคุณนะ
ไปทิ้งในจุดที่ทางวัดกำหนดแล้วเดินกลับทันที
ห้ามนะครับห้ามหันหลังกลับไปมองเครื่องเสียทิ้งอีกนะครับ
ตามความเชื่อที่ว่าเมื่อทิ้งสิ่งไม่ดีแล้ว
ก็ให้ตัดใจไม่กลับไปคล่องแวะอีก
หลังจากนี้ก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ

ใช่ค่ะวัดเจดีไอไข่ที่ศรีชนนครศรีธรรมราช
ปกตินะช่วงสงกรานเนี่ยนักท่องเที่ยวจะไปเพียบเลยค่ะ
การจราจรจะติดขาดยาวหลายกิโลเลยนะ

ใช่ค่ะบางตาไปเลยเพราะว่าอะไร

น่าจะมาหลังจากโควิดมันลดลดลงแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยสิบห้ารายนะคะสำหรับในพื้นที่
เพราะฉะนั้นภาพบรรยากาศปีนี้ก็อาจจะบางตาไปกว่าทุกปี
ดูมุมสูงสิปกติรถจะจอดแน่นเลยนะคะนี่
แล้วก็นครศรีมีเคสของ หนุ่มสาวที่เป็นแฟนกัน
รู้ตัวว่าติดโควิดตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
แล้วก็เดินทางขึ้นเครื่องบินไปที่นครศรีอีกนะ
กลายเป็นเคสที่ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
เรื่องของสถานการณ์โควิดเดี๋ยวเราติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ไปดูสงกรานปีใหม่เมืองเจียงใหม่เจ้านะฮะก็แน่นอนแล้วครับ
เงียบเหงาติดต่อกันมาสองปีแล้ว
เป็นไปตามกฎตามระเบียบแล้วครับ
ในการห้ามเล่นสงกรานห้ามสาดน้ำห้ามปะแป้งอะไรเนี่ยนะฮะก็การ เนี่ย
การเล่นสัตว์น้ำคูเมือง เงียบเหงาไปสองปีไม่มีเลยนะครับอืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านไปวัดไปวาท่านยังสามารถที่จะไปไหว้พระ
สะดอกเคราะห์หรือว่าไปส่งน้ำพระกันได้นะครับ
นี่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยจะเดินทางไปนะคุณ
ถนนหนทางก็เงียบเหงาร้านค้าต่างก็เงียบเหงา
ซึมเศร้ากันเหมือนกันนะฮะซบเซากันเหมือนกันนะครับ